สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาที
ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาที่
ครอบครัวของพี่เน่งจากจังหวัดชนบุรีนะครับจะต้อง
กันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุ่งไปต่อชีวิตสูงสุดถึง๑ล้านบาท
คำถามทั้งหมดที่ทางรายการนำมาตั้งนี้
จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวทั้งหมดนะครับ

อาหารการกินการใช้ชีวิตประจำวัน
รวมทั้งสถานที่ที่เราคุกคลีและคุ้นเคย
ก็จะนำมาตั้งเป็นคำถามไม่ยากและไม่ง่าย
มีแค่รู้กับไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่เน่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เน่งจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกว่าจะตอบเรื่องอะไร
แล้วสี่เรื่องที่เหลือสมาชิกในครอบครัวของเรา
แม่ตอบเรื่องไหนได้พ่อตอบเรื่องไหนได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองปู่จานลองใหม่
เรื่องที่สามวอเรย์บอล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าเพชรชลาชาวราช
เอาที่พี่เน่งมั่นใจด้วยนะว่าพี่เน่งจะตอบเองนะครับ
ค่ะ เลือกบ้านของเราค่ะ

บ้านของเราจริงแล้วบ้านเราก็มีอาชีพเป็นประมง

ก็วิ่งเล่นมาโตมา
จนมาเป็นขายข้าวขายของอยู่ที่นี่เลยนะครับ

ขายมาสองปีค่ะ
ปกติเวลาขายอาหารนี่ก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนทุกครั้งไหมครับ

ถ้าหยิบจับแล้วแถมใส่อยู่เป็นประจำแบบนี้
คงจะไม่ยากเกินไปเพราะว่ามันง่ายและมันใกล้ตัวพี่เน่งมาก
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
ภาพใดคือสัญลักษณ์ที่ถูกต้องของชมรมร้านอาหารเกาะล้าน

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ภาพที่สามภาพเดียวที่มีต้นมะพร้าวสามต้น

ถ้าพร้อมแล้วพี่เน่งเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
เน่งยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกพ่อเปี๊ยะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเปี๊ยะขึ้นมาตอบครับ

ของตัวเองคิดนานมากเลยนะ แต่เลือกให้พ่อนี่แป๊บเดียวเลือกได้เลยนะ
พ่อเป็นชอบเป็นคนที่ชอบดูวอลเล็กบอลมาก

ถ้าฉะนั้นคงจะไม่ยากสำหรับพ่อแน่

พ่อเปี๊ยะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบดูบอลวอลเล่ของผู้หญิงนะครับ

ครับ พ่อบอกว่าเขาเซ็ตดีเวลาที่เซ็ตไปแล้วเนี่ย
มันช่วยได้เลยพอส่งไปแล้วคือช่วยให้ตบ
ให้อะไรได้เลยใช่ไหมฮะ เขาเก่งจริงจริงนะฮะ ครับ
ต้องยอมรับจริงนะดูทุกนัดไหมพ่อ ก็ไม่ทุกนัดนะครับ
บางครั้งก็มีงานบางครั้งเขาก็เล่นกันดึก
ไปตบที่เมืองนอกอะไรอย่างนี้ดึกเขาก็ไม่ได้ดู
พ่อก็เลยไม่ไหว เพราะเช้าเราก็ต้องมีงาน ครับ
เอาละไม่ตื่นเต้นนะ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักวอเรย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนใด ไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว

บำรุงสุข ตัวเลือกที่สองชิตพรกำลังมาก
ก็เลยตอบ ถ้าพร้อมแล้วพ่อจะตอบ
ตัวเลือกไหนครับ ตอบข้อสี่ครับ
ตัวเลือกที่สี่พิมพิชยากกรำครับ พิมพิชยากกรำ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่ครับ พ่อจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ระหว่างเมียและหลาน เลือกแม่สอนครับ
เลือกแม่สอน แล้วพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้แม่สอนขึ้นมาตอบครับ มัด

เกาะล้าน ทำไมถึงเลือกเกาะล้านให้แม่ครับ ครับ
ก็เพราะว่าเกิดที่เกาะล้านก็น่าจะรู้
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญแม่สอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าแม่อยู่ที่เกาะล้านมานานแค่ไหนแล้ว

ตั้งแต่กำเนิดเลยไม่ได้ย้ายถิ่นฐานไปไหนเลยก็หากินอยู่บนเกาะเนี่ยแหละครับ

แล้วพบรักกับคุณพ่อนั้นตอนสมัยไหนครับ

สิบเก้าเลยนะพ่อ

ก็คือเป็นคนที่พื้นที่เดียวกันใช่ไหมฮะ

แล้วเคยคิดที่จะย้ายไปอยู่ฝั่งพัทยาหรือว่าในตัวเมืองชนบ้างไหม

ขอถามหน่อยว่าเห็นบอกว่าที่นี่จริงแล้วมีวัดใหม่สำรานใช่ไหม

แล้วหน้าวัดเนี่ยมีรูปปั้นเนรองค์หนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตูวัดแม่เคยเห็นไหมสังเกตไหม

อุ้มบาทด้วย จ้ะ และที่บาทเนี้ยมีแกะสลักชื่อเนรไว้ด้วย สังเกตป่ะ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่บาทแกะสลัก ชื่อเนรว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเนรมั่งมี
ตัวเลือกที่สองเนรสมหวัง
ตัวเลือกที่สามเนรมงคล
ตัวเลือกที่สี่เนรศรีศุกร์
เราไปทำบุญเราก็อยากสมหวังอะไร

ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองเนรสมหวังครับ

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แม่เลือกอุ๋งอิ๋งแล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือ

และเรื่องเพชรชลาชาวราช

ทำไมถึงเลือกปู่จานให้น้องอุ๋งอิ๋งล่ะแม่?

อุ๋งอิ๋งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เคยฟังเพลงปู่จานไหมลูก

เก่งเนอะแล้วมาแรงมากนะฮะในยุคนี้
ชอบเพลงไหนของปู่จานที่หนูฟังมา

ตับทุลีดิน ตับทุลีดิน อะไรนะ หนูคำถามเนี่ยนะครับ
ก็คือเกี่ยวกับเพลงของปู่จานลองใหม่นั่นเอง ตั้งใจนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในเนื้อเพลงคนไม่กลัวเมีย
ของสิ่งใดที่ไม่ได้ไปซื้อที่ตลาด
ตัวเลือกที่หนึ่ง แป้งพับตัวเลือกที่สอง ไข่ไก่
ตัวเลือกที่สาม มัสคาร่า ตัวเลือกที่สี่ ลิปสติก
ก็อันแรกเป็นแป้งพับ อันที่สามเป็นมัสคาร่า อันที่สี่เป็นลิปสติกมันไปโทนเดียวกัน
ยกเว้นไข่ไก่ อุ้งอิ๋ง เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสองไข่ไก่ค่ะ ตัวเลือกที่สองไข่ไก่ครับ
ก็ได้แต่ภาวนาและเอาใจช่วยคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับ
ผมรู้ว่าตอนนี้กำลังเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกัน
กับครอบครัวของพี่เน่งจากจังหวัดชนบุรีว่าจะสามารถ
คว้าทุนสูงสุดไปต่อลมหายใจหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังไปพร้อมกันในเกมต่อชีวิตครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยคนใดไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว

ถูก